เมื่อวานนี้มาที่ไทยรัฐทีวีของเรา
สีหน้าสีตาสดใสนะแล้วก็หุ่นดีขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชม
นี่ค่ะคุณตั๊กกะแตนเขาเดินสายมาโปรโมทงานเพลงใหม่นะคะ
เพลงล่าสุดเขาชื่อเพลงว่าหัวใจหลังดวงจันทร์ค่ะ

สิทธิ์สองอาจารย์พเนจรนั่นเองนะคะ
ที่เธอตั้งใจทำขึ้นเพื่อเป็นการขอบพระคุณ
อาจารย์ผู้มีพระคุณอย่างอาจารย์วสุห้าวหา

ที่เปรียบเสมือนผู้ตัดสายสดือตัดชุบเลยนะ
เข้าสู่วงการนักร้องลูกทุ่งให้กับเธอนั่นเองค่ะ
หลังจากนี้ทั้งสามคนก็จะรับทัวร์คอนเสิร์ต
มอบความสุขกับแฟนเพลงทั่วประเทศไทยเลยล่ะจ้ะ

รายได้ส่วนหนึ่งจากการทำงานของทั้งสามท่านนี่นะ

โครงการอะไรต่างอีกมากมายค่ะ
ก็เลยขอสอบถามหน่อยถึงเรื่องผลงานละคร
ที่คุณตั๊กกะแตนจะได้รับแสดงเป็นครั้งแรกในชีวิต

เข้ามาธรรมดาอย่ามาเป็นนางองค์นางเอกไม่เอา
เป็นนางร้ายซะเลยคุณดูมุมปากนี่บิดแล้ว
เป็นเกลียวขึ้นแล้วนะโมโหแล้วนะ แล้วเธอบอกเลยว่าเธออยากจะเล่นบทนางร้ายมาก
สนเลยนะว่าถ้าเกิดว่าคนจะคิดติดภาพว่าเธอเป็นนางมารร้ายหรืออะไร
เพราะถ้ากลัวก็คงไม่มีการเปลี่ยนแนวการร้องเพลงมาเป็นจังหวะโจ๊ะแล้วก็แบบ
ซี่มากขึ้นทุกวันให้คนด่าเล่นกันแบบนี้หรอกจ้า

หนูก็เป็นคนดีหนูก็ตัดสินใจอยู่นานนะคะว่า
หนูจะเสียภาพโพสต์ไหมแล้วคนจะรับได้ไหมคนจะเอาทุเรียนเครื่องหนูไหมอะไรอย่างนี้
คือถ้ามันออนแอร์ออกไปหนูก็จะบอกว่าหนูไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ
หนูไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ
แล้วขอโทษค่ะไอ้บทที่ได้ไปนี่คือ
บทนางร้ายแล้วแซ่บคือไปแย่งผัวนางเอก
แนนมีความเป็นตัวตนสูงมาก
จริงถ้าแตนกลัวแตนควรจะกลัวตั้งแต่ตอนแตนทำเพลงแล้ว

นึกออกไหมต่อให้เราเล่นไปเล่นเป็นนางร้ายเป็นโจรเป็นอะไร
เขาก็รู้ว่าจริงแล้วเราเป็นยังไง
เออแต่หนูเป็นคนดีนะคะหนูบอกเลย
หนูเป็นคนดีนะคะหนูบอกเลย

เข้าใจนะว่าเธอเปลี่ยนมาจริงพลิกคาแรคเตอร์มาแล้วตั้งแต่
คนที่ไม่ใช่แฟน
กลายมาเป็นไงง่องอะไรเออสนุกสนานเต็มที่คุณผู้ชมค่ะ
และอีกหนึ่งเรื่องเห็นสวยแซ่บขึ้นแซ่บขึ้นทุกวันขนาดนี้
ถามหน่อยหัวใจคุณตั๊กกะแตนเป็นยังไงคะ
มีคนคุยอยู่บ้างหรือเปล่าเธอบอกว่าคุณพี่ฟังดีเคลียร์รูหูกันนะ
ตอนนี้มีหนุ่มคุยอยู่เหมือนกันศึกษา
ดูใจกันมากว่าสี่ปีแล้วค่ะเป็นนุ่มนอกวงการ
แล้วคือที่สำคัญเนี่ยแตนได้อ้อนเขาได้เพราะอะไรรู้ไหม

เป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนให้เธอใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น
แล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นนะคะ
แต่ยังไม่ได้พามาเปิดตรงเปิดตัวอะไร

ไม่ได้เกี่ยวว่าถือเคล็ดลับอะไรหรอกนะ
ว่ากลัวว่าเปิดแล้วจะหายไปหรืออะไรอย่างนี้
หากว่าพร้อมเมื่อไหร่เขาบอกว่ามาแน่

แซ่บขึ้นแซ่บขึ้นทุกวันจริงๆนะคะ